คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เกิดขึ้นภายในถ้ำถ้ำหนึ่งนะคะ
ถ้ำนี้อยู่ในพื้นที่สวนของชาวบ้าน
ทางไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มีคนจากกรุงเทพเข้าไปสำรวจถ้ำ

ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตอยู่ในนั้นค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลหมูศรี
กู้ภัยสว่างวิชาธรรมสถาน

แล้วก็ใส่หน้ากากหน้ากากออกซิเจนนะคะ
เข้าไปในถ้ำถ้ำนี้อยู่ในสวนของชาวบ้าน
ริมถนนธนรัฐกิโลเมตรที่ สิบสี่

เนี่ยค่ะได้รับแจ้งว่าคนเข้าไปในถ้ำ

เจ้าหน้าที่หย่อนเชือกลงไปลึกประมาณสิบเอ็ดเมตร

เจ้าหน้าที่ตัดสินใจว่าต้องลงไปหาแล้วล่ะ

แต่ว่าก็ต้องใช้พัดลมขนาดใหญ่เป่าลมลงไปในถ้ำ

ถ้ำนี้ลักษณะเป็นแนวดิ่งลึกแคบค่ะ
แต่มีบันไดนะคะมีบันไดทางลง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ลงไปในถ้ำ
ไปถึงก้นถ้ำเจอค่ะ
เจอนายปิยวีธาราสมบัติอายุ
มีอาชีพเป็นสถาปนิกนะคะ
แต่ตอนลงไปเนี่ยไม่ทันแล้ว
นายปิยวีขาดอากาศหายใจ เสียชีวิตนะคะ

เดินทางมาด้วยกันกับผู้เสียชีวิตนะคะ
มาจากกรุงเทพบอกว่าเนี่ยมาตรวจสอบพื้นที่ให้เจ้านาย
พอสำรวจไปถึงท้ายไร่เห็นถ้ำ
นายปิยวีก็ขอลงไปดู

ตะโกนเรียกเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบ
นายบุญเลิศบอกว่าผมก็เดินตามลงไปนะ
ลงไปได้สักสามเมตรเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก
รีบขึ้นมาแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่า
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทชูเกียรติแก้วอาจรองผู้กำกับสพหมูศรีบอกเลยนะคะว่า
ถ้ำแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน
ซึ่งเจ้าของเขาอยู่ที่กรุงเทพ

แล้วไม่มีใครรู้มาก่อนด้วยว่าตรงนี้มันมีถ้ำอยู่

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีการปิดพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ก่อน

บางทีเวลาจะเดินเข้าไปดูไปสำรวจอะไรอย่างนี้
มันไม่รู้จริงนะว่าตรงนั้นมันจะเป็น พื้นที่อันตรายหรือเปล่า ใช่

คุ้นชินพื้นที่หรือว่าเส้นทางตรงนั้นก็อันตรายนะคะ